ใช่ค่ะยาเสพติดล็อตใหญ่จับได้เมื่อเช้าค่ะ
คุณผู้ชมที่เชียงใหม่

เป็นยาไอซ์น้ำหนักรวมห้าร้อยกิโลกรัม

ใช่อยู่ในม่านรูดนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่ากว่าจะมาจับตรงนี้ได้เนี่ย
คือมันโยงไปจนถึงเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เขาไปจับได้สองคนที่ลำปางก่อน

แล้วก็รอสัญญาณจากผู้ซื้อ
ว่าจะให้ไปส่งที่ไหนอย่างไรต่อนะฮะ
แต่ตำรวจก็มาลุยม่านรูดนี้ก่อนเลย

นี่ผู้ต้องหายังนอนงวงเงียอยู่เลยนะคะ
โดยตำรวจภูทรภาคห้าก็นำกำลังเข้าไปจับกลุ่ม
แก๊งค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่ห้องพักในโรงแรมม่านรูด
อยู่ในซอยบ้านพระนอนที่ถนนวงแหวนรอบกลาง
ตำบลดอนแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
จับผู้ต้องหาได้เจ็ดรายนะคะ
แล้วก็ยึดยาไอซ์ห้าร้อยกิโลกรัมที่ซุกซ่อนอยู่
แล้วก็ยึดรถฟอร์จูเนอร์สีขาวได้อีกคันนึง
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคือยาไอซ์ค่ะ
ผู้ต้องหาทั้งหมดก็รับสารภาพ
บอกว่าทำงานอยู่ที่โรงเหล็กแห่งหนึ่งที่สมุทรปราการ เดินทางมารับไอซ์ในพื้นที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ช่วงเย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา แล้วก็มีคนร้ายอีกกลุ่ม
นำไอซ์ใส่กระสอบเอามากองซ่อนไว้ข้างถนนเมื่อ ได้ของกลางใส่รถแล้ว
ก็จะขับรถเดินทางเข้ากรุงเทพ
ทีนี้ปรากฏว่ารถเก๋งอัลติสเป็นรถตู้เป็นรถดูต้นทาง
ถูกด่านตำรวจตรวจยาเสพติดที่สพศพปราดจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะ
เรียกตรวจแล้วก็ปล่อยไป
ทีนี้ก็เลยแจ้งให้รถเก๋งที่ขนไอซ์แล้วก็มีฟอร์จูเนอร์สีขาว
ที่เป็นรถคุ้มกันอีกคันนึงเนี่ยนะคะเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่น
และต่อมารถดูต้นทางก็โดนตำรวจเรียกตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่คุมตัวสองคนในรถไปสอบสวน
แล้วสองคนที่โดนคุมตัวได้เมื่อวันเสาร์เขาก็ยอมรับ
บอกว่าได้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดเอามาพักรอที่โรงแรมม่านรูด
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยมีการนำกำลังบุกเข้าจับกลุ่ม
พร้อมกับของกลางช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
โดยพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
บอกว่าชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคห้าสอบสวนเบื้องต้น
รู้ว่าแก๊งค้ายาเสพติดรายนี้ขับรถมารับไอซ์เป็นครั้งที่สามแล้ว
ครั้งแรกลักลอบไปขนไปส่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
รอบที่สองก็ขนไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วก็มาถูกจับได้ระหว่างที่ขนไอซ์ในรอบที่สามนี้ล่ะค่ะ
กำลังจะลำเลียงส่งภาคใต้เหมือนกัน
โดยพลตำรวจโทประจวบบอกอีกด้วยนะคะบอกว่าหลังจากนี้เนี่ย
มีการขยายผลจับเครือข่ายรายนี้ในพื้นที่ทั้งลำปางทั้งเชียงใหม่
ก็เลยทำให้ได้ผู้ต้องหาทั้งหมด เก้า ราย ที่ลำปาง สอง ที่เชียงใหม่ เจ็ด
ยึดรถได้ทั้งหมด หก คัน รวมแล้วยาไอซ์เนี่ยห้าร้อยกิโลกรัม มูลค่าเป็นพันล้าน
หลังจากนี้ตำรวจไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้แน่ค่ะจะขยายผลต่อไปด้วยนะคะครับ